และขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังค่ะ
ก็ได้มีการเปิดให้ประชาชนเข้าไปภายในศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง
เพื่อถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยในวันนี้นะคะทางสำนักพระราชวังได้จัดให้ประชาชนเข้าร่วมถวายน้ำสงพระศกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
โดยจะไม่อนุญาตให้ประชาชนที่แต่งกายไม่เหมาะสม เช่นสวมเสื้อสีฉูดฉาด สีอื่นที่ไม่ใช่สีขาวและสีดำ
กางเกงยีนเข้าไปภายในบริเวณด้านในเด็ดขาดรวมถึงไม่อนุญาตให้ประชาชนถ่ายรูปหรือเซลฟี่ภายในบริเวณศาลาสหทัยสมาคม
โดยจะจัดให้ประชาชนเข้าถวายน้ำส่งพระบรมศพตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึงเวลา สิบสอง นาฬิกาเท่านั้น
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้มีประชาชนเป็นจำนวนมากมาต่อแถวเพื่อเข้าถวายน้ำสงพระบรมศพ สำหรับมาตรการในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรโดยรอบพระบรมมหาราชวังนะคะขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปิดการจราจรบริเวณโดยรอบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่บริเวณถนนหน้าพระธาตุนะคะก็ยังคงเปิดให้รถเดินทางเดียว

ตัวค่ะ พลอยสตรีฤทธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณศาลาสาไทยสมาคมพระบรมมหาราชวัง